คุณผู้ชมก็ถามพี่เบิร์ตเลยนะคะว่างานบุญบั้งไฟเนี่ยเขามีไว้เพื่ออะไรคะ
อ้าวก็ต้องเรื่องของฝนอยู่แล้ว

แต่ว่าต้องถามแบบนี้ว่ามีองค์ประกอบอย่างอื่นในงานบ้างไฟอะไรบ้าง

แล้วทำไมต้องพกขวานไปในงานด้วย

แล้วมีคนได้รับบาดเจ็บถูกขวานฟันนะคะคุณผู้ชม

ไปดูเหตุการณ์ความวุ่นของวัยรุ่นที่จังหวัดบุรีรำ
เพราะว่าเป็นงานบุญบ้างไฟแต่ไปตีกันยับเลยค่ะ
โอ้โห ชนละมุนวุ่นวายคุณผู้ชม
วิ่งกันไปคนละทิศคนละทางวิ่งใส่กันก็มี

ยกพวกรุมทำร้ายคู่กรณีทั้งชกต่อยเอาอาวุธของมีคมโอควักกันออกมาหมด

ชาวบ้านแถวนั้นแตกตื่นกันหมดเพราะว่าเขามาร่วม

จัดขึ้นอยู่ในพื้นที่ตำบลถาวรที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์

มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยพยายามร้องตะโกนห้ามแล้วนะ
แต่หยุดไหมไม่หยุดและไม่มีใครสนใจค่ะ
เหตุการณ์นี้มีชาวบ้านถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บหลายคนเลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่ที่เขามาดูในงานเขาก็เข้ามาห้ามปรามนะแต่ห้ามไม่ได้จริง
สอบถามพี่ที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำที่อยู่ใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุ อ่า
พี่กันเล่าแบบนี้ว่าเมื่อวานโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยมันชุลมุนวุ่นวายจริง
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครตอนตีกันชาวบ้านเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีพากันแตกตื่น
หลายคนต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดและทำไมรู้ไหมคะพี่เบิร์ต
เจ้าของร้านชำนี้บอกว่ามันไม่ใช่แค่วิ่งหนีทำร้ายกันนะของในร้านพี่หายเพียบ
เขาบอกไม่รู้อีท่าไหนบางคนเนี่ยอาศัยช่วงชุนละมุนมาหยิบฉวย
เอาเบียร์เอาเครื่องดื่มในร้านไปเฉยเลย แม้อย่างอื่นไม่เอา
ใช่แล้วไม่จ่ายเงินอันนี้ไปเลย
สาเหตุที่ตีกันเดาว่าวัยรุ่นต่างดื่มกันจนเมาไม่ได้สติแหละ
ก็เลยก่อเหตุทีนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อย
ไปเจอกับหนึ่งในผู้บาดเจ็บค่ะ
ก็คือคุณพงศกรใจพักดีเนี่ยเห็นไหม

ถูกทำร้ายร่างกายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
เมื่อวานตัวเองก็เดินทางไปร่วมงานบุญบ้างไฟกับเพื่อนนั่นแหละ
ไปถึงก็เห็นวัยรุ่นเฮ้ยยกพวกตีกันแล้ว

เหมือนพกขวานมาด้วยขนาดไม่ได้ใหญ่หรอกขนาดเล็ก
แล้วเอาเข้ามาฟันที่ปากกับคิ้วของเขาเฉยเลย
ก่อนจะมีวัยรุ่นอีกเจ็ดแปดคนวิ่งเข้ามารุมกระทืบซ้ำ
โชคดีชาวบ้านช่วยเลยรอดออกมาได้ค่ะ
ขึ้นผมก็จับมือเลือดมันก็ออกแล้วเพื่อนก็หัน
ผมเดินมาหาเพื่อนเฉยผมหันหน้ามาอีกทีโดนฟันแล้ว ผมจำอะไรไม่ได้กำลัง
รู้จักใคร มีกี่คนที่เข้ามารุมเรา โอ้ก็เป็นสิบครับน่าได้ แล้วผมก็ลุกขึ้นผมก็จับมือเลือดมันก็ออกแล้วเพื่อนก็หามส่งโรงพยาบาล
แปลกใจครับ เคยมีเรื่องมีราวกับเขามาก่อนไหม

ไม่ได้รู้จักใครเลยนะอยู่ดีก็ไปโดนรุมกระทืบซะงั้นเลยนะคะ
ทีมข่าวเราเนี่ยอันนี้เนี่ยสภาพ ดูสิ นี่คิ้ว แตกต้องเย็บเลยนะ โอ้โ ห เย็บ
หลายเข็มนั่นน่ะ ใช่หลายเข็มทีมข่าวก็เลยเดินไปที่สถานที่จัดงานกันหน่อย
มันเป็นวันสุดท้ายแหละก็ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่มาเป็นร้อยนายเลยวันนี้
มาดูแลรักษาความปลอดภัยแต่ก็ยังมีกลุ่มวัยรุ่นปาขวดใส่กัน
โชคดีก็ยังไม่มีใครถูกลูกหลงนะ
ทีมข่าวเลยลองสังเกตดูเอ๊ะกลุ่มวัยรุ่นแต่ละกลุ่มเนี่ยที่มางาน
เหมือนกับหลายหลายคนคล้ายกับมึนเมาสุรา ครับ
และนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องทะเลาะและบานปลายจนถึงขั้นตีกันนะคะ